ต้องบอกว่าเป็นดราม่าเป็นเรื่องเป็นราวมาตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็มเลยจริงๆสำหรับตำแหน่งประธานสภาครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นก้าวไกลเพื่อไทยที่มีการโต้กันไปโต้กันมาจนสุดท้ายเนี่ยเมื่อวาน
คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ออกมาหย่าศึกนะบอกว่า
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไปคุยกันในวงเจรจาดีกว่า เชื่อว่าหาทางออกได้ หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณทิมออกมาพูดนะคะ
เขาบอกผมขอชี้แจงอะไรนิดนึงได้ไหมคือจากที่มีดราม่ากันมาหลายคนอาจจะเข้าใจว่า
โอ้โหตำแหน่งนายกตำแหน่งประธานสภานี่มีอำนาจในการที่จะผลักดันกฎหมาย

คุณสุชาติตันเจริญว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
ในฐานะที่เคยเป็นรองประธานสภานะคะ
ก็บอกเรื่องแถลงการและคำให้สัมภาษณ์ของแกนนำก้าวไกล
ว่าเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิดไป
ว่าประธานสภาและนายกใช้ดุลยพินิษฐ์เกี่ยวกับการตรากฎหมาย
ยิ่งกว่าเจตจำนงของสอสอที่เป็นตัวแทนประชาชนหรือเปล่า

การปฏิบัติหน้าที่ของประธานสภาต้องเป็นกลาง
ตามรัฐธรรมนูลและข้อบังคับการประชุมสภา

การจะบรรลุบรรจุร่างพรบของพักที่ตัวเองสังกัด

และไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลื่อนร่างพรบที่บรรจุไปแล้ว
ขึ้นมาพิจารณาเป็นเรื่องของสภาตกลงกัน
ส่วนการอ้างว่าเป็นประเพณีที่พักการเมืองที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งในสภา

อันนี้มันก็ไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงซะทีเดียว
ทุกสมัยเนี่ยก็จะเลือกโดยเพื่อนสอสอในสภานั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าพักใดพักหนึ่งเป็นคนเลือกขึ้นมา
ตอนนี้เนี่ยมันมีความพยายามในการแย่งชิงตำแหน่ง
ระหว่างพักอันดับหนึ่งและพักอันดับสอง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องเจรจากันภายใน
ก้าวไกลเองก็มีอดีตสอสอหลายคนที่ร่วมทำหน้าที่ในสภา
การกล่าวหาสภาในทางเสียหาย
ก็เหมือนกับตำหนิการทำหน้าที่ของตัวเอง
อยากให้ระวังการให้ข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับประธานสภาหน่อย
ระบุไว้ว่าตัวผมเองก็มีคนเชียร์เหมือนกันนะ
ว่าจะถูกเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับพักนั่นแหละว่าจะเลือกใคร
และสภาจะลงมติเลือกหรือไม่
แต่สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะได้เป็น
เพราะมันจะอยู่ที่ว่าสภาจะได้เริ่มทำงาน

ตัวแทนของเพื่อไทยและก้าวไกลจะหารือกันสัปดาห์หน้าครับ
เพื่อหาข้อสรุปเรื่องประธานสภาโดยเร็ว
ตอนนี้ยังไม่อยากให้มองไปถึงขั้นว่าจะปล่อยฟรีโหวตหรือเปล่า
หากสุดทางแล้วยังไม่ลงตัวขอให้คุยกันก่อนจะดีที่สุด

พร้อมปฏิเสธการตั้งข้อสังเกตของนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.
ว่าเป็นเกมที่เพื่อไทยเขาต้องการใช้เพื่อต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี

ไม่คิดเอาตำแหน่งฝ่ายนิติบัญญัติเป็นเงื่อนไขต่อรอง
จนกระทบกับการทำงานของฝ่ายบริหารแน่นอน
ผมขอชี้แจงใช้สิทธิพาดพิงนิดนึงก็แล้วกันเนาะ

เพราะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีการพาดพิงถึงพรรคประชาธิปัตย์เอาไว้
ว่าไปร่วมวางแผนสองคุยกันที่สนามกอล์ฟเมื่อสองวันก่อน
ให้ก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้าน
ให้เพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาล

ทุกคนในพักประชาธิปัตย์ไม่เคยไปเจรจากับใคร
ย้ำว่าจะไม่ก้าวล่วงการจัดตั้งรัฐบาล
และจะไม่มีการช่วงชิงประธานสภาแน่
แต่ที่นายรังสิมันโรมโฆษกพรรคก้าวไกลพาดพิงการทำหน้าที่ประธานสภาของคุณชวนหลีกภัย
ว่าไม่ผลักดันกฎหมายภาคประชาชนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ผมก็ขอยืนยันนะว่าคุณชวนทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ตรงไปตรงมา
ให้ความเป็นธรรมทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ไม่สามารถทำหน้าที่ผลักดันกฎหมายให้พรรคใดพรรคหนึ่งรวมถึงกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้ ยืนยันนะครับว่า เราไม่ไป ประสาน หรือไปร่วมคิดร่วมทำเพื่อที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นกรณีข่าวที่ออกมาบิดเบือนเพื่อให้เกิดความเสียหาย
ให้พรรคของตนได้ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นเรื่องของ พรรคของคุณครับ
แต่หลักการความถูกต้องคุณก็ต้องมาพูดเช่นกัน
ไม่ใช่ว่า ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ต้องการที่จะให้มีคนของพรรคตนดำรงตำแหน่ง
เพื่อไปร่วมผลักดัน ในร่างกฎหมายหรือกระบวนการอื่นๆ
ในขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะครับรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ยืนยันว่าพักรวมไทยสร้างชาติไม่ได้เป็นพรรคเฉพาะกิจ
ขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชายังอยู่เป็นผู้นำพักต่อ
บนอุดมการณ์จุดยืนที่แน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง
คือปกป้องสถาบันหลักของชาติและสิ่งที่หาเสียงเอาไว้
พร้อมให้เกียรติพรรคที่ได้คะแนนเสียงลำดับต้นๆจัดตั้งรัฐบาล
รวมไทยสร้างชาติพร้อมเป็นอะไรก็ได้เป็นฝ่ายค้านก็ทำงานได้
และขอยืนยันว่าไม่เอามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หากพรรคที่มาชวนเราไปร่วมรัฐบาล
จะชูเรื่องนี้เพื่อแก้ไขจะไม่ยกมือสนับสนุนเป็นนายกครับ
จุดยืนเขาก็ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ส่วนนายสมชัยแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
โพสต์แฮชแท็กคิดหนักมาก
เปิดประชุมร่วมรัฐสภาสมัยหน้าดูรายชื่อว่าที่ประธานสภาที่พรรคกล้าวเสนอ
ไร้ฝีมือด้อยคุณภาพไม่ขอเรียกท่านประธานสภาที่เคารพแน่นอน

โอ้โห โพสต์ถึงใครคะเนี่ย